ที่ผ่านมาครูปีชาพูดตลอดว่าความจริงก็คือความจริงวันนี้จะรู้ว่า
คือตอนนี้นะครับยังอยู่ในช่วงของเราจะต้องอุทธรณ์ต่อไป
ก็ขอไม่พูดอะไรต่อนะครับ
เป็นเรื่องของทีมทนายจะต้องเตรียมประชุม
ดูข้อจุดจุดตรงไหนที่เรายังยังไม่ได้นำสืบนะครับ

ก่อนหน้านี้ครูบอกว่าจะมี big surprise หลังสารตัดสินแล้ว
ณขณะนี้ยังมีเซอร์ไพรส์นั้นอยู่ไหมคะ

ก่อนหน้านี้ครูให้สัมภาษณ์ว่าจะมีเซอร์ไพรส์ค่ะ

ทั้งที่ครูยืนยันมาตลอดว่าตัวเองคือเจ้าของตัวจริงความจริงก็คือความจริง
คือในวันนี้อย่างที่สื่อมวลชนก็ได้รับฟังใน คำพิพากษาของศาล
ซึ่งมีสื่อก็ได้เข้าหลายช่องนะเพราะฉะนั้นความชัดเจนเนี่ยนะครับสื่อหลายช่องเนี่ย
คิดว่าน่าจะเข้าใจนะครับว่าคำตัดสินของศาลท่านนั้น
มี สิ่งที่เราที่ทีมทนายก็จะต้องไปประชุมกันต่อไป